โอ้โหน้ำตกสวยงามมากอากาศก็บริสุทธิ์ดีคุณผู้ชม
แต่ว่าดูน้ำน้ำตกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่สีขุ่นแบบนี้ต้องระวังน้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
คุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกเมื่อคืนก็หลับสบายกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็ต้องระมัดระมัดระวังกันต่อเนื่องเพราะว่าดูแล้วฝนจะตกต่อเนื่องยาว
จนถึงช่วงเข้าพรรษานู่นเลยนะคะเป็นเพราะเหตุใดบ้าง
ตอนนี้นะคะจะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมประเทศไทยทั้งตอนบนแล้วก็ตอนล่างอยู่แล้ว
คือลูกนี้นั่นเองคุณผู้ชมเป็นพายุโซนร้อนนะคะ
แต่ถามว่ามีอิทธิพลกับไทยโดยตรงไหมไม่ได้มีโดยตรง
แต่สิ่งที่มันส่งผลกระทบคือมันจะดึงลมดึงความชื้นจากหย่อมฝนเนี่ย
ก่อตัวที่พายุลูกดังกล่าวนะคะและพายุลูกนั้นก็จะขึ้นฝั่งไปที่จีน
ส่วนไทยเราสิ่งที่ได้รับคือลมแรงขึ้นนะคะถ้าทะเลก็จะคลื่นสูงมากขึ้น
แล้วฝนจะตกมากขึ้นทั้งด้านแนวตะวันตกของประเทศ
คือมาตั้งแต่แม่ห้องศรตากาญจนบุรีไล่ลงไปเรื่อยเลยนะคะ
แล้วก็ภาคกลางได้รับความชุ่มฉ่ำตั้งแต่เช้าภาคตะวันออกไล่มา
ฝนจะตกตั้งแต่ด้านตะวันตกไปตะวันออกเช้าบ่ายค่ำนะคะ
ช่วงห้าโมงเย็นนี่คือห้าโมงเย็นนะคะตอนกลางของประเทศก็เตรียมรับน้ำ
ถ้าหากว่าพื้นที่การเกษตรที่ต้องการน้ำก็กักเก็บน้ำเอาไว้
ใครที่อยู่ที่ลาดเชิงเขาระมัดระวังเรื่องของดินโครนน้ำป่าด้วย
คลื่นสูงสามเมตรบริเวณฝั่งอันดามันระมัดระวังในการเดินเรือด้วย
ส่วนฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรนะคะ
ลมพัดกระหน่ำมาแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคะคุณผู้ชม

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์รุนแรงมากมากเลยนะคะ
ภาคตะวันออกต้นไม้เนี่ยหักโค้นล้มพาดผ่านถนน
รถราที่สัญจรบริเวณจังหวัดตราดเองเนี่ยก็ไปไม่ได้นะคะ
ก็ต้องจอดอยู่บริเวณสายตราดแหลมงอบ
รถกระบะบางคันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมโดนต้นไม้ล้มทับใส่หลังคายุบ
คุณยายที่นั่งมาในรถก็ได้รับบาดเจ็บด้วยพังขนาดนี้เลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนชาวบ้านที่อำเภอคลองใหญ่
ก็ถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับได้รับความเสียหายอีกหลังเช่นกัน
เราก็เตือนระมัดระวังนะคะระวังเรื่องของต้นไม้หรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรง
ตรวจสอบกันให้ดีเพราะว่าระยะนี้ไปจนถึงกันยายนฝนน่าจะชุกมากขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะชาวนาอาศัยฝนตกต่อเนื่องช่วงนี้
ทำอะไรคะหาปลาค่ะหยิบอุปกรณ์ออกไปดักปลาที่มันไหลเข้ามาในนาไปประกอบอาหาร
ใช้ในการทำกินนี่แหละค่ะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ปลาที่ได้ก็มีทั้งปลาซิลปลากระดีแต่ทีเด็ดชาวบ้านบอกปลาหลดค่ะคุณผู้ชม
นำไปทำแกงหน่อไม้นะคะเรียกว่าเป็นเมนูแซ่บประจำฤดู
ที่หารับประทานได้ในช่วงฤดูน้ำหลากแบบนี้ค่ะ เตือนกันต่อเนื่องค่ะ
คุณผู้ชมระมัดระวังกันให้ดีเรื่องของฝนฟ้าที่มันเทลงมา
แบบที่เราไม่ได้ตั้งรับอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นถ้าติดตามรู้ก่อนร้อนหนาว
แล้วก็เตรียมรับมือกันให้ดีทั้งดินคนถล่มน้ำป่าไหลหลาก
น้ำท่วมฉับพลันบริเวณที่ลาดเชิงเขาหรือว่าพื้นที่เสี่ยงกันด้วยนะคะ
และติดตามกันใหม่ค่ะวันนี้ดิฉันไปดีกว่าถ้าจะไม่ค่อยดีสีน้ำแบบนี้ค่ะ